สำหรับคนที่ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องและเฮียน็อตของเราจะพาไปล่องเรือหาร้านเส้นเมนูเด็ดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ
แต่ถ้าเป็นรสชาติความอร่อยคงต้องให้เฮียเขาเล่าด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ
แล้วเมนูอาหารที่เราเสิร์ฟล่ะเป็นเมนูอะไร

ซึ่งเป็นเมนูเส้นของเขาเขานิยมทานเส้นอะไรครับ
อย่างเส้นกลมอิตาเลียนก็เรียกสปาเกตตี้

หรือจะทำไว้แล้วแล้วมา pre-cook ใหม่ ครับ
ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยเขาจะจืด

แต่เราก็มาปรับเปลี่ยนให้ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้น

จัดกว่าแต่ก็ไม่ถึงขนาดร้อนแรงกลมกล่อม

พูดเนี่ยมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอดูเมนูจริงเลย
เอาละครับตอนนี้พร้อมจะชิมสองเมนูนะครับ

กัดมาเลยมาเส้นใหญ่ๆจะตุ๋นในออโตพุส
ก็คือปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึก ยักษ์นะนี่นี่พาสต้า

อย่างวัตถุดิบต่างนี้เราเอานำมาจากไหนนะครับ

ก็ตุนตุนประมาณเป็นเกือบเป็นวันนะครับ

ตุ๋นนอกจากให้เปิดแล้วให้ให้รสชาติของ เข้าไปในเนื้อปลาหมึกนะครับผม รสชาติมันต้องเข้าใช่

ใหญ่จริงจริง
ตุ๋นปลาหมึกให้เปื่อยเนี่ยจริงมันไม่ได้เปื่อยเหมือนเนื้อหรือหมูเนอะ

มันเวลากัดเข้าไปมันจะไม่กรุบเหมือนเวลาเคี้ยวปลาหมึก

มันจะหนืดกว่าก็จะได้สัมผัสของปลาหมึกที่แตกต่างออกไปนะครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าเคี้ยวไม่ยาก

ก็ยังได้รับถึงรสของความสดของมะเขือเทศอยู่บ้าง

เส้นเป็นเส้นเป็นคำๆไปเลย

มีเส้นให้เคี้ยวแบบ หน้ากว้างกว่าปกติ

อันนี้มีใส่ทัฟเฟิลหน่อย

โดยเฉพาะคนไทยที่รักษาสุขภาพ

เขาเรียกว่าเห็ดที่มีราคา
แล้วก็เป็นที่นิยมของนักกินอยู่แล้ว

ตัวนี้เราก็ใส่ตัวน้ำมันของมัน
ซึ่งจริงไอ้ที่เห็ดทรัฟเฟิลมันดัง

แล้วก็สกัดออกมาเป็นน้ำมันตัวนี้นะครับผม
เพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูอาหารของคุณนะฮะ
ต้องบอกว่าทานเข้าไปมันจะมีแบบความหอมอบอวน

ผสมกับความมันของเนยกับชีสข้างใน

เป็นความมันแบบเบาผสมกับเครื่องเทศนะครับ

นี่ก็เปิดมากี่ปีแล้ว ปีที่หกแล้วนะครับลูกค้า เข้าปีที่หกครับ
ส่วนใหญ่คือคนไทยหรือคน ต่างชาติ เอ่อ ถ้าเป็นช่วง high season ก็จะเป็นต่างชาติ แต่ถ้าเป็น weekend คนไทยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดฝรั่งเห็นคนไทยเยอะฝรั่ง
อยากมีส่วนร่วม เพราะอยากจะมาสัมผัสกับเอ่อ

ผมก็นึกว่าถ้าเกิดฝรั่งเยอะแล้วคนไทยจะไม่กล้าเข้า เปล่าไม่ครับเพราะ มันเราก็ไม่

กว่าบาทนะสำหรับเมนูของอาหารฝรั่งนี่ก็ถือว่า ไม่ได้แพงถ้าเป็น
ถ้าเป็นพวกสเต็กพวกอะไรก็ต่ำกว่าพัน

จากสองเมนูนี้แล้วนะครับทางร้านมีเมนูอะไรแนะนำอีกครับผม
เมนูที่แนะนำที่ทีเด็ดของร้านเนี่ยจะมี
เป็นเนื้อแกะแกะเนื้อแข้งแกะ

อันหนึ่งจะเป็นขาหมูรมควันนะครับ

อาหารเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรสชาติแบบ

ไม่ฮะเชฟเป็นคนไทยครับเชฟโจ๊ก เชฟสมเกียรตินะครับเป็นคนไทยเลยเหรอ

คนนี้ ประสบการณ์เขาจากประสบการณ์เขาเป็นยังไง

เขาก็มาช่วย แล้วเขาค้นพบตัวเองเจอ

เขาก็จะไปทำงานหลายที่มากเลย
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร้านระดับมิชลินในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ

ครับผมแล้วก็มุ่งมั่นในทำในสิ่งที่ตัวเองรักจนประสบความสำเร็จ

มาที่นี่ก็นอกจากคุยกับพี่อีฟแล้วก็เข้าไปทักทายเชฟด้วยแล้วกันนะครับ

เพื่อไปค้นหาเมนูอาหารจากรอบโลกมาไว้ในร้านด้วย

เพราะว่าเดินทางมาจากทุกที่ทั่วโลก

ช่วงร้านเนี่ยจะเปิด สิบเอ็ด โมงครับถึง

ถ้าดินเนอร์น่ะห้าโมงจนถึงเที่ยงคืนครับ
แล้วเมนูอาหารระหว่างกลางวันกลางคืนนี่ต่างกันไหม

ถ้ามาทางเรือเนี่ยก็จะนั่งจาก

แต่ถ้ามาทางรถบนถนนพระอาทิตย์

แล้วเวลาถ้าเกิด ลูกค้าอยากจะไปเดินชิวข้างนอก
ก็เดินทะลุจากนี่ไปถึงถนนข้าวสารได้

คอยผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยนะครับผม

ก็อย่าลืมแวะมาที่ชิปแชงแห่งนี้นะครับผม

จากสองเมนูพาสต้าในบรรยากาศ
ชิคคูคูริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหรา

เดินผ่านหน้าร้านเห็นเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหรา
มันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโหราศาสตร์ไหมครับ
เราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเพื่อสุขภาพค่ะสูตรสมุนไพร
มีความหลากหลายให้ลูกค้าเลือก
ตามลักษณะของดาวประจำวันเกิดเราก็
กออกเป็นเก้าสูตร ที่มีรสชาติแตกต่างกันไปค่ะ ครับ อืมแล้วศาสตร์ของโหราศาสตร์เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับของกินได้ยังไงอะ คืออยู่กับวงการอาหารมานาน
ทีนี้ว่าพอจะมาทำในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเติมเนี่ย
เราก็มีความคิดว่าจะเอาแนวคิดในเรื่องของปรัชญาทางโหรศาสตร์ ครับ
มาเจอของของกินได้ยังไงบ้าง อืมคนมากินที่นี่ถ้าแบบกินให้ถูกต้องตามโหราศาสตร์จริงๆมันต้องกินตามอะไรนะ
ทานยังไงก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ แต่ว่าที่เราแยกเป็นสูตรสูตรเพราะว่าแต่ละดาวก็จะมีจุดเด่น อืม
บุคลิกภาพเหมือนคนเนี่ยก็มีบุคลิกไม่เหมือนกันนิสัยแตกต่างกัน ดาวก็เช่นเดียวกันค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับดาวพระเคราะห์ที่พี่ปลาดาวพูดถึงอยู่นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในโหราศาสตร์ ที่เป็นการพยากรณ์หรือทำนายโชคชะตาโดยอาศัยเวลาและการโคจรของดวงดาวเป็นหลักค่ะ
แล้วก็บันทึกเป็นสถิติไว้ โดยดาวพระเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์นี้จะมีทั้งหมด สิบ ดวงด้วยกัน ซึ่งดาวแต่ละดวงนะคะจะมีความสัมพันธ์และความสำคัญแตกต่างกันออกไปตามวันเกิดของมนุษย์
เช่นพื้นฐานดวงชะตาลักษณะนิสัยใจคอ โดยผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องโหราศาสตร์อย่างแท้จริง จะสามารถนำข้อมูลตามศาสตร์มาคำนวณ และตีความเป็นพยากรณ์หรือคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ในอนาคตได้ค่ะ
และนั่นนะคะจึงเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ปลาดาวนำความรู้ความสนใจเรื่องดาวพระเคราะห์ที่บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคนเกิดแต่ละวันมาสร้างสรรค์เป็นเมนูเส้นให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวกันในวันนี้ค่ะ
เมนูเส้นของที่ร้านมันจะเสริมดวงให้เราไหมเกี่ยวไหม ก็ที่แน่ๆเนี่ยเสริมดวงเนี่ยค่ะมันก็คือว่าเราคิดดีทำดีเราก็ดวงดีอยู่แล้ว อ่า
แต่ว่าที่แน่ๆคือถ้าเราทานเส้นโหราปุ๊บเราสุขภาพดีแน่นอน ค่ะอ๋อก็คือจะเน้นที่ว่าบุคลิกของดาวดวงนั้นออกมากลายเป็นเมนูอาหาร ต่างๆ ใช่ไหม อย่างเมนูที่แนะนำในวันนี้คือเมนูอะไร ใช่ ค่ะ ค่ะ เมนูที่แนะนำวันนี้เป็นเมนูดาวพฤหัส
ลักษณะของดาวพฤหัสเป็นยังไง ดาวพฤหัสก็เป็นดาวเกี่ยวกับ ผู้มีสติค่ะผู้มีปัญญา นักปราชญ์ก็ได้ผู้มีความรู้ ก็เราก็เลยนำเสนอ เมนูปลาค่ะ อืม อืม อืม อืม อะอย่างผมนี่เกิดวันอังคารลักษณะของดาวอังคารเป็นยังไง ก็กล้าแรงแข็งขยัน นี่คือปรัชญาของดาว ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณเลยนะคะ แต่ว่าเราเอา apply ประยุกต์มาเป็นเมนูอาหารของเราเมนูก๋วยเตี๋ยวเบรก เออดูดี ครับผม อืม
ดาวอังคารเนี่ย สร้างจากกระบือแปดตัว เพราะฉะนั้นก็จะมีความแบบ บึกบึนแล้วก็ แข็งแกร่ง แล้ว ก็มีความแบบร้อนแรง อาหารเราของเมนูนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบว่าร้อนแรงคำว่าเบรกแตกคือว่าแรงทุกรสค่ะค่ะ เออ กระบือโอ เค เอาละตอนนี้อยากจะชิมแล้วล่ะครับเมนูสำหรับสองดาวนะครับคือดาวพฤหัสกับดาวอัง
รสชาติก็เป็นเหมือนคล้ายก๋วยเตี๋ต้มยำ

แม้กระทั่งผักก็จะเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ

I think so.